วันนี้เลขาธิการสปกไปชี้แจงกับที่ประชุมคณะกรรมการปปช.
ของสภาผู้แทนรัศดรเกี่ยวกับการถือครองที่ดินสปก.
โดยไม่ถูกต้องของนางสาวปารินาไกรคุบสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
โดยระบุว่าเมื่อนางสาวปรินาได้คืนที่ดินให้กับสปกรแล้ว
ก็ถือว่าไม่มีความผิดตามกฎหมาย

เหตุการณ์โตเถียงระหว่างนางสาวปรินาไกลคุบ
สสคนดังแห่งเมืองราชบุรีพักพลังประชารัฐ

ทำให้ชาวโซเชียลมีเดียวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนุกสนาน
ซึ่งนางสาวปรินายืนยันสิ่งที่ทำลงไป
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องเผชิญกับกลิ่นฝุ่น
และการทิ้งน้ำเสียของโรงงานแห่งนี้
แต่ทางอุตสาหกรรมจังหวัดกลับอนุญาตเดินหน้าก่อสร้าง

เพราะต้องการย่ำยีกระแนะกระแหน่เธอ
ซึ่งถ้าเลือกเกิดได้อยากเกิดเป็นผู้ชาย
เพราะนักการเมืองผู้หญิงต้องทำงานหนักกว่าผู้ชายหลายเท่า
ดิฉันรู้สึกว่าการที่ถ้าเลือกเกิดได้ก็อยากเกิดเป็นผู้ชาย

ฉันมีความรู้สึกว่าจะต้องทำงานหนักกว่าผู้ชาย หลายเท่า

คือการที่ดิฉันเข้าประชุมกรรมาธิการอะไรต่าง
ถ้าเป็นผู้ชายก็คงจะไม่มีใครมากล้าพูดว่าเสือกใส

แต่ถ้าเกิดในพื้นที่ก็เช่นเดียวกัน

วันนั้นก็ คนนั้นนะคะเขาก็เวลาเขาด่าเขาก็มีการยื่นหน้ายื่นตายื่นหน้ายื่นตามา

คือใกล้มากแทบจะจูบกันได้แล้ว

ตะคอกใส่แล้วก็ยื่นหน้ายื่นตามา

ในการตรวจสอบคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนและที่ดินสปก.
ล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบรามการทุจริต
ประพฤติมิชอบสภาพผู้แทนราษดร
เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจง
หลังจากที่นายวีระสมความคิด
เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอรับชัน
ได้ขอให้ตรวจสอบการถือของที่ดินสปกของนางสาวปารีนา
โดยนายนพดลตันติเมคินผู้อำนวยการสำนักกฎหมายสปก.
ชี้แจงว่าการถือของที่ดินไม่ได้เป็นไปตามกฎหมาย
แต่เมื่อส่งคืนที่ดินทั้งหมดกลับมาให้สปก.แล้ว
จึงไม่มีบทลงโทษตามกฎหมายสปก.
พร้อมยืนยันดำเนินการมาตรฐานเดียวกันทุกกรณี

กรมป่าไม้ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีใดกับนางสาวปารีนา
กรณีพบการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนกว่า สี่สิบหก ไร่
โดยให้เหตุผลว่าต้องรอกิจสดีกาตีความว่าหน่วยงานใด
ควรเป็นแม่งานในการฟ้องร้อง
หลังจากที่ทำหนังสือสอบถามไปนานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน